คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบการเพิ่มบำเน็ตสองขั้นและเลื่อนขั้นเงินเดือน
กรณีพิเศษสองขั้นนอกเหนือโคต้าปกติให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติงานในคอสช.
จำนวน เจ็ดร้อยเก้า รายตามที่สำนักเลขาธิการคสชได้เสนอ.
โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ สาม พฤษภาคม
ที่ผ่านมาได้เห็นชอบตามที่สำนักงานเลขาธิการ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติเสนอขอเลื่อนบำเน็ตประจำปี สอง ขั้น
เลื่อนขั้นเงินเดือนกรณีพิเศษสองขั้น
แก่ข้าราชการที่ปฏิบัติงานให้กับคอสช.
เพิ่มเติมจากยอดบำเน็ตปกติอีก เจ็ดร้อยเก้า นาย
ซึ่งคิดเป็นร้อยละสามของจำนวนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในคอสชทั้งหมด
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน

ในสถานการณ์ที่มีความตรากตรำและยากลำบาก

ซึ่งข้าราชการกลุ่มนี้เป็นการขอตัวช่วยราชการ

ทำให้มีโอกาสได้รับการพิจารณาบำเน็ต
จากหน่วยต้นสังกัดเดิมน้อยลงครับ